เมืองนอกเนี่ยเขาให้ผู้จัดการทีมให้เจ้าของเงินเนี่ยนั่งอยู่เฉย
คอย support เงินเดือน คอยดูแลว่าทีมจะไปยังไงยังไงยังไง
Organize ทีมไปไม่ใช่มามาจัดตัว
แต่เมืองแต่เมืองไทยเนี่ยผู้จัดการทีมส่วนมากอะมันจะจัดตัวกันเยอะ
มาวุ่นวายกับการทำทีมนะ ส่วนน้อย แต่ใจร้อนเปลี่ยนโค้ช
ส่วนใหญ่ โค้ชมันต้องยอมหมดแหละ อ่า

คุณไม่ยอมคุณก็ตกงาน
ครับ หลาย ๆ ทีมมันถึงเกิดกรณีว่าเฮ้ยผลงานไม่ดี
โค้ชกระด้างกระเดือง ก็ปลดกันง่ายๆ อืม

ก็ช่วงหลังๆก็เยอะนะเขาบอกปีนึงปีปีไหนมีสิบแปดครั้งอะ ปีนี้ ปีนี้สิบเก้านัดสิบเอ็ดคนละปีนี้สิบสี่แล้วมั้ย
คนที่สิบสองยังไม่ไปมาริโอไปไป
มามา อืม อืม ก็ยังไม่ออก อืม อืม ของมาริโอต้องต้องนับไหม ก็เป็นเป็นออก ออกทริปไง เออถือว่าออกทริปไง มีโพสต์แล้วลบด้วยนะ ก็ยังไม่นับ ไม่นับ คือ

คือเมื่อวานเนี่ยพี่ฟังรายการของปูเป้ที่ตะเวนสัญจรเนี่ยกับคุณเศรษฐา
พี่โต้งเขาบอกว่าอ้าวเขาออกตังค์อะ
เขาก็ต้องมีอะไรนิดหน่อย action อะไรนิด
จัดตัวได้อะไรได้ว่าไปซื้อตัวได้
ปัญหาเมืองไทยมันก็เหมือนพี่โต้งพูดแหละ
แต่คุณนิดเนี่ยคุณเศรษฐาเขาก็บอกว่า
เฮ้ยไม่ใช่นะเมืองนอกเนี่ย
เขาให้ผู้จัดการทีมให้เจ้าของเงินเนี่ยนั่งอยู่เฉย
คอยดูแลว่าทีมจะไปยังไงยังไงยังไง
แต่เมืองไทยเนี่ยผู้จัดการทีมส่วนมากอะ

เออผมว่าต้องพูดแบบนี้ดีกว่าเพราะเมืองนอกจริงๆอะเราไม่เห็นไง
ผมก็มีอะอย่างเชลซีอะผมก็ตั้งข้อสังเกตตอนยุคเสี่ยหมีอะ
ซื้อซื้อเองด้วยอะ จะจัดไหมผมว่าต้องมีบ้างถ้า
แต่ของเราเนี่ยเอาเป็นว่าทั่วโลกมันคงมีแต่เราเห็นไม่หมด
แต่บ้านเราเราอยู่กับมันเนี่ยเราอาจจะมองว่ามันเยอะไปใน มุมพี่ฉอยถูกไหมเออใช่ใช่
แล้วคราวเนี้ย มันจะหมดวงจรนี้เมื่อไหร่อะ
โอ้ มันก็ เหนื่อยนะ ไม่หมดหรอกยาก
มันยากเนาะ ยาก เพราะว่า มันก็ไม่ได้มันมันมันก็ไม่ได้มาส่วนมากนะมันก็ส่วนน้อยนะ ถ้าถ้าเขา เออผมว่า
หมายความว่ามาวุ่นวายกับการทำทีมนะ ส่วนน้อย แต่ใจร้อนเปลี่ยนโค้ชส่วนใหญ่
เออผม ว่าอาจจะ ไปเป็นเรื่องนี้มากกว่า อ่า เข้าใจความ หมายใช่ไหม เออไอ้ ไอ้เข้ามาลงมาวุ่นวายจัดทีมผมว่ามีไม่กี่ทีมหรอก
บางบางทีมเนี่ยอาจจะแค่รู้ว่าจะจัดใครลง แต่ไม่ได้ถึงขั้นที่บอกว่าทำไมไม่เอาตัวนี้ทำไมไม่เอาตัวนั้น
อันนี้คิดคิดมุมเองตัวเองนะ เพราะเดี๋ยวนี้เขาใช้คำว่าทำงานร่วมกันเกือบเกือบทุกสโมสร ครับ
เงินเดือนเขาอะ อืม ใช่ไหม คุณไม่ยอมคุณก็ตกงาน
ที่สุดแล้วการเปลี่ยนแปลงอยู่ที่โค้ชไม่เคยอยู่ที่เจ้าของทีมไง

ถูกไหม คุณรักกันอะ

คุณรักกันแล้วคุณถึงไปอยู่ด้วยกัน

วันหนึ่งเบื่อขี้หน้ากันก็หย่า
เทียบอย่างนี้ดีกว่าง่าย ดี ใช่ไหม เพียงแต่ว่า ครับ

ถามว่าทำไมมันปลดโค้ชง่าย

สัญญาแหละทำให้ฟุตบอลไทยปลดโค้ชง่าย

เห็นด้วย ใช่ไหม
คุณไม่มีหลักค้ำประกันเลยว่า

ถ้ายกเลิกสัญญาก่อนครบสามปี

ไม่เหมือนของพวกโค้ชต่างประเทศที่มันมาอยู่เมืองไทย
เอเย่นเขามีเขาก็ คุ้มครองเขา

อืม ของบ้านเราลองดิ
วรปัตรไปคุมเชียงใหม่
ขอค่าการันตีถ้ายกเลิกสัญญาหกเดือน

ยุทธนาไปผม ไม่เอาครับ อ่า

ถูกไหม เพราะ ไม่ อ๋อทำไมอะทำมาแล้วเหรอ คือคือคือ คือ

ผลิตโค้ชแต่ละปีของสมาคมยุคนี้
สมาคมยุคนี้พี่ กล่าวเลยนะว่า
ดีอยู่เรื่องเดียวคือการผลิตโค้ช

เป็นข้อดีของสมาคมชุดนี้เลยว่าที่ผลิตโค้ช
แต่ว่าการสานต่อโค้ชอะ
สมาคมคือสร้างมาแล้วอะ
ก็ไม่ได้แบบว่าจัดหางานให้โค้ช

ที่เคยพูดว่าตอนนี้มันมีโครงการ

ซึ่งมันมีอบรมชุดหนึ่ง ล่าสุดนี้ที่ทำ ก็เอา

แล้วก็จะมีไปมีที่อุบลอีกใช่ไหม
มันก็จะมี ห้าภาค ห้าภาค สนามสุดท้ายรู้สึกจะไป ที่อุบล

ที่ เชียงใหม่ ไม่

ที่ที่ตราด อ่า

อุบลนี่รู้สึกว่าจะไปลงลงราชภัฏอุบล
แล้วที่ตราดแล้วก็ที่กรุงเทพธนที่สุดท้าย

ก็จะบอกว่าเนี่ยแหละมันจะทำให้ มีโค้ชที่มี license ไปทำใช่ไหมคือตรงเนี้ย

โค้ชแดงทรงยศกลิ่นศรีสุมาเนี่ย
เขาก็บอกว่าทางสมาคมจะเอา
ไปประจำแต่ละศูนย์ ส่วนที่กำลังหารือกันตอนเนี้ย อืม
เขาเอาคนที่อยู่ในพื้นที่ เพื่อมาให้ข้อมูลว่าเฮ้ย
ในกลุ่มพื้นที่ตรงเนี้ยโซนกลุ่มเนี้ย มีนักฟุตบอลใน
ที่น่าจับตามองใครบ้าง แล้วจะมีทัวร์นาเมนต์อะไรเพื่อมาให้ข้อมูล
เป็นเก็บข้อมูลสำหรับ เมื่อไปจัดตั้งเป็นศูนย์ภูมิภาคแล้วเนี่ย
จะได้กระจายคนไปถูกว่าเฮ้ยจะต้องไปดูตรงนั้นตรงนี้
มีพื้นที่ตรงไหนที่น่าสนใจ เพื่อจะเอานักฟุตบอลเข้ามาฝึกซ้อมใน
หลังจากที่ไปหาที่จะสร้างศูนย์ฝึกมานานก็เริ่มรู้ว่าก็ต้องเดินเรื่องนี้ไปด้วย
คือเรื่องนี้มันมานานมากตั้งแต่สมัยอาจารย์วิจิตร เออทำกันไม่ได้ที
สิบสามภูมิภาคครับเมื่อก่อนเนี่ย แถลงข่าวสวยงามเลย คนนู้นคนนี้เป็นคนดูแล
แต่ไม่ได้เดิน อ่ายุคนั้นเรายังสร้างโค้ชไม่ค่อยถูกวิธีเหมือนเหมือนในยุคนี้

บางทีมันใช้เงินเยอะ แต่คราวนี้เราได้
ฟ่าเขาให้มาช่วยอยู่แล้วไงคราวนี้เรากลับกันมาว่าถ้า
สมมุติว่าพอมันมีบังคับอะไรอย่างนี้แล้วเนี่ย อันนี้ต้องถามพี่เบิ้ลเพราะว่าเราก็ผ่อน
แล้วเพราะที่อื่นอะเขาไปกันแล้วนะรู้สึกสิงคโปร์เขาก็ใช้โปรแล้วนะ
เขาเลื่อนมาจากโควิดไงเขาเลย ไม่บังคับใช้ ใช่ เพราะโค้ชไทยเรา อ่า

มีคนอยากได้แต่ไม่มี pro license ก็ไปไม่ได้
คือเอาโปรนั่ง เอามาเซ็นชื่อเฉย
สมมุติว่านายเจเป็นโค้ช Pro License
ต้องเป็นผมเท่านั้นที่เป็นโปรไลเซนส์แล้วเซ็นได้ไหมอะ

ไม่ไม่ แต่มันก็ นั่นไงมันก็ย้อนกลับมา แต่มัน จริงๆอะ

คือ เวลาขึ้นทะเบียน

ต้องอยู่ใน bench ใช่ ใช่ แต่บ้านเรามีชื่อไว้

แล้วบางคนก็ไม่มาไม่อยู่ในทีมด้วยใช่

ก่อนซีดานจะมาเป็นนี่ซีดานก็เคยโดนลงโทษนะ

เอาง่ายๆโค้ชทุกวันนี้ก็เหมือนไม่มีใบขับขี่
ขับรถได้ไงอะ มันก็ผิดตั้งแต่เริ่มแล้ว

หรือว่าที่พี่ฉอยบอกว่าสร้างโค้ชไม่ดีแทบตาย
มีโค้ดถูกต้องแล้วเหมือนคนที่ใบขับขี่

ถ้ามันผลิตมาปุ๊บเนี่ยมันมีความเหมาะสมกับตลาดที่มีอยู่
มันไปต่อได้ คือ คือไอ้เรื่องที่เคยคุยกับโค้ชบางคน
เขาจบ Pro License เขาก็ผิดหวังเหมือนกัน
เพราะว่าตอนที่เขาไปเรียนอะค่าค่าเรียนมันห้าแสน สมาคมบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยจะบังคับใช้แล้ว แต่พอเขาไปเรียนเสร็จปุ๊บอะ ใช่ พี่ อืม อืม
สมาคมก็ไม่บังคับ เขาก็ไม่มีงานทำแบบที่พี่อ๋อพูด อืม ใช่
แล้วก็สมาคมเองก็ไม่หยิบจับโค้ชพวกนี้เข้ามาช่วยทำงานในฝ่ายเทคนิค
ไปดูสมาคมเมื่อวานมีประชุมเด็กทั้งนั้นเลย ไม่ได้ว่าเด็กไม่ดีนะ แต่มันเด็ก
มันจะเอาประสบการณ์ที่ไหนมาคุมทีมแล้วไปคุมไปทำทีมชาติกันหมดแล้ว
ถ้าถามว่าโค้ชทำไมไม่มีงานนะผมว่าสมาคมทำไมไม่เอาที่อบรมมัน ไปทำในฝ่ายเทคนิคอะ ใช่ใช่ อืม
การอบรมโค้ชมันดีอยู่แล้ว แต่คุณไม่ต่อยอดให้เขา อืม เนี่ย

เป็นแก่นแล้วนี่คือศาสตร์ของสโมสรฉันแล้ว

แท็กติกฟุตบอลทีมฉันมันจะเป็นหัวใจแบบนี้ อืม

เอาเด็กจบใหม่เข้าไป นั่งอืม

คือคนเนี้ยมันมีประสบการณ์ทำทีมให้เห็นผลงานมาแล้วว่าเฮ้ยคนนี้เขี้ยวในเกมฟุตบอล เขาก็เอาคนนี้ขณะที่บางคนไปเรียนจบ A จบโบมาเนี่ย คุณยังไม่เคยทำทีมเลย คุณยังไม่เคยคุมทีมชุดใหญ่เลยซึ่งบางครั้งผมมองว่า ไอ้พวกเนี้ยมันเหมือนคุณไปเรียนจบปริญญา อืม ใช่ อืม แต่คุณไม่มีวิไม่มีชั่วโมงปฏิบัติ ดังนั้นตอนเนี้ยบ้านเรามันมันก็ผมว่ามันจะเป็นระเบียบของการเรียนโค้ชอยู่แล้วว่า
คุณจบ B คุณต้องเว้นกี่ปี คุณถึงจะต่อ A จบ A กี่ปีคุณถึงจะต่อโปรเพราะฉะนั้นผมอยากจะเพิ่มว่า คุณจบแล้ว คุณต้องมีการลงไปทำทีมเท่านั้นเท่า นี้ ไม่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มันต้องมีแต่ คือที่ผมบอกพี่จอยกับทุใช่ใช่ ตรง ตรงนี้มีนะอ๋อตรงนี้มี มี มีมี มันต้องมีlogbook ไงมันต้องมีlogbook ไงอ่า กคนที่รู้ว่าก็คือ กูเอาชื่อไปแขวน แต่กูไม่ได้ทำถูกไหมอืมใช่
เท่าไหร่กี่ชั่วโมงอะไรอย่างเนี้ยคนสอนก็มีที่บ้านเราเนี้ยเอาไปแขวนไว้อืมมันก็เป็นของไอ้โค้ดคนนี้แล้วกูไปเรียนต่อได้อืมแต่ที่เนี้ยถ้าเราดูมันลงลึกลึกแล้วเอากันจริงจังเนี้ยว่าเฮ้ยผมรู้ว่าคุณไม่ได้ทำอืมคนนี้เขาทำทีมทีมนี้คนที่สมัครมาก็เขียนทิ้งเอาเงินคื

ก็ต้องบังคับถูกป่ะเพราะฉะนั้นไอ้คนจะเป็นจะเป็นโค้ชคุณต้องไปเรียน ซึ่งซึ่งซึ่งช่วงเนี้ยมันก็ถึงเวลาโค้ชมันเปลี่ยนใหม่แล้วนะ
โค้ชรุ่นเก่ามันเหลือไม่กี่คนแล้วนะมันกลายเป็นโค้ชรุ่นแบบสี่สิบต้น
เห็นด้วย พี่ ห้า สิบอะไรเงี้ยถามว่าเรียนมันยังทัน อ่าแล้ว อืม
มันมันบังคับบังคับใช้จริงจังได้ไหมอะ คือคุณเรียนก็ดี
เพราะคุณก็จะหางานง่ายขึ้น ใช่ไหม คุณไปต่างประเทศได้ใช่ อ่าใช่
แต่บางคนไม่คิดไงบอกบางคนก็แค่นี้พอแล้ว
ไปเรียนห้าแสนเรียนจบมาทำไปสามนัดไม่ถูกใจ
ประธานโดนปลดอะ ทำไงอะ ตรงเนี้ยมันก็คืออย่างที่บอก
สัญญามันต้องเป็นธรรมให้กับ มันต้องไม่ใช่เป็นธรรมเลยใช่
ญาต้องคุ้มกับบานพวกเขา เออ อืมเหมือนที่พวกต่างชาติเขาได้ชดเชย ใช่
มึงก็อยู่ไม่ได้อะ ถูกไหมล่ะ มันหลาย เรื่องนะ ผม ว่ามันเป็นปัญหาโลกแตกนะอืม ใช่เป็น ลูกน้องอะไรมาก่อน

บอกว่าอุตส่าห์ถามพี่เบิ้ลว่าถ้าเอากฎมาแล้วบังคับไปเลย

เลี่ยงเลี่ยง เลี่ยง เอา มาสมมติถ้า บังคับไปเลย สมมุตินะ บังคับเลยอะมันเลี่ยงบาลี อืม
สมาคมก็แข็งอย่างที่พี่อ๋อบอกก็คือ ห้ามอะ อันนี้อะ
พี่เบิ้ลเป็น pro license ก็พี่เบิ้ลต้องคุม
แล้วคนทำทีมมันจะรับได้ไหมอะ
มันก็ต้องเอาแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้บอลพัฒนามันต้องเป็นงั้นนะ คือ
พี่พี่ไม่หรอกไอ้เนี่ยที่ผมบอกมันบังคับไม่ได้
ไม่มีทางที่จะบังคับได้แต่สิ่งที่คุณบังคับได้คือ
โปมีชื่อคุณก็ต้องนั่งอยู่ในเบนซ์ ในเบนซ์ใช่

แต่มันไม่พอไงเพราะว่าประธานไปนั่งไง
บาง ทีม บาง ทีม เนี่ย ไม่ ไอเนี่ย เอ้า ไม่ใช่มันก็มันก็ ไม่พอไง

บริษัทไทยลีกทำระเบียบ ทำไม เวลาคุณไปเตะ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก อืม เนาะ อืม
ประธานไม่ได้นั่งอะ ทำไมคุณยอมรับได้อะ เขาใส่ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกบางคนเขาใส่เป็นผู้จัดการทีมนะก็นั่งนะ
ก็ใช่ไงมันก็ต้องไปหาตำแหน่งที่เขาจะระบุเลยว่าในเบนซ์
ตำแหน่งอะไรนั่งได้ ถูก ไหม เพราะฉะนั้นคุณอยากนั่ง อ่าแล้วได้กี่ คน อืม
คุณก็เปลี่ยนจากประธานสโมสรเป็นผู้จัดการทีมแล้วเอาผู้จัดการทีม
ทิ้งไปไหนก็ได้ ถ้าคุณอยากนั่งอยู่ข้างล่าง ใช่เออคือคือ คือผมว่ามันคนละเรื่องเดียวกันนะ
คือคนละเรื่องในการที่บอกว่า บังคับให้โค้ชต้องมี license กับไอ เออ
กับไอ้สิ่งที่มาปลดโค้ชเยอะอะ ผมว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องเดียวกันนะ
คือ ไอ้บังคับก็ส่วนหนึ่งก็ถูกต้อง เพราะมันต้องเดินตามหลัก สากล อืม อ่า
ถูกไหม ส่วนเรื่องไอ้ปลดโค้ชเนี่ยผมก็ยืนยันว่าสิ่งหนึ่งที่จะช่วยมันได้ก็คือ อืม
อ่า ต้องมีสัญญา สัญญาจากต้นขั้วก็คือบริษัทไทยลีกจำกัด
ในฐานะเป็นคนออก club licensing คุณต้องระบุลงไปในคลับ ครับ
Licensing แล้วส่วนของระเบียบสัญญาว่าจ้างโค้ช คุณจะต้องมีข้ออะไรเพิ่มเติมเข้ามาคุณระบุลงไปใน club licensing อืม
ปัจจุบันมันมีไหม อะ อ๋อ มัน ไม่มีใช่ไหมถ้าลงไปทำได้ ในสัญญามันจะต้องมีสามฉบับ สโมสร อืม
โค้ชหรือนักฟุตบอลส่งให้บริษัทไทยลีกเก็บถูกไหม
เพราะฉะนั้นส่วนเนี้ย เมื่อมันระบุเป็นตัวลายลักษณ์อักษร
แล้ววันหนึ่งโค้ชถูกปลด สโมสรไม่จ่าย โค้ชเก็บใบนี้ไว้
เอาไปยื่นฟ้องสมาคม ฟ้องบริษัทไทยลีกเรียกค่าชดเชย
สโมสรไม่จ่ายส่งไปฟีฟ่า
มันก็จะเกิดการคุ้มครองพวกโค้ชได้

ถ้าให้ผู้บริหารเปลี่ยนใจก็อย่างที่ พี่ชอยบอก ไม่มีทางไม่มี

มันก็เหมือนบริษัทเขาอะเขาเป็นประธานบริษัทอะ

คุณไม่เข้าใจหนักๆเหมือนกับคุณเป็นพนักงาน

คืออยากจะเปลี่ยนประธาน คุณต้องทำให้คุณ
โลน่า เออ โอ้ย อีกร้อยปีค่อยมาคุยกัน
คือต้องทำแต่ต้องเป็นสโมสร
ในระดับอำเภอจังหวัด

เปิดระดมทุนจากทุกคนในจังหวัด
เอามาคนละสองบาท คุณได้หกล้านแล้วนะ

คุณอยู่วาระกี่ปีใครอยากจะเป็น
เหมือนคุณไปสมัครอบจอบ ตอะ ใช่ใช่เหมือนเยอรมันอะเสีย

ลองทำกันไหมล่ะใครอยากจะลองทำไหมล่ะเอเคยมี
มีเมืองไทยเคยมีในทุกวันนี้มีคนมาทักกันเลย

เขาก็สะท้อนเหมือนกันว่าที่เขาต้องทำแบบเนี้ย
โค้ชตามใจหรือว่า control ทุกอย่าง เพราะว่าเขามีบทเรียนสมัยทำฟุตบอลไม่เป็นอืม อืม
ไม่รู้ว่าวงการฟุตบอลมันทำยังไงจากการเป็นนักธุรกิจมาก่อน
ก็ไปจ้างโค้ชมาโค้ชก็เอานักเตะที่รู้จักมักจีที่เป็นลูกมือกันมา
เสร็จปุ๊บผลงานไม่ดีโค้ชออกแต่นักเตะยังอยู่ต้องอยู่
มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาต้องมาขออนุญาตใช้ว่าเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวแหละ
กว่าจะเคลียร์นักเตะที่อาจจะบางทีเล่นกับโค้ชเก่าอยู่กับโค้ชใหม่ไม่เอาโค้ชอะไรเงี้ย
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องโลกแตกที่ผู้จัดการทีมหรือว่าเจ้าของทีมเลยตัดสินใจว่า
งั้นกูซื้อนักเตะเองแล้วกัน อะโค้ชเดี๋ยวหาคนที่คิดว่า มัน คน ว่าใช่
ใช่สำหรับเขานะคือ control ได้ สั่งแล้วมันก็พอที่จะคุยกันได้
ก็เลยเป็นเป็นวังวนของฟุตบอลไทยในแบบนี้
คือจริงๆแล้วทำบอลเนี่ยมันไม่ยากนะเจ ปัญหาใหญ่คือ ทำฟุตบอลน่ะต้องใจเย็นๆ
ทำเหมือนยกตัวอย่างเลยนะ ทำบอลแบบพี่นพเนี่ยโอเคเลยนะ
ให้โค้ชเต็มที่เลย แล้วรอ การสร้างเด็กแต่ละคนขึ้นมาเนี่ย
ไม่ต้องลงทุนเยอะ ลงทุนไหมลงทุน แต่ไม่เยอะกับเหมือนทีมใหญ่
แล้วก็ รอเวลาเด็กพวกนี้มันโต คือต้นแบบเนี่ย พี่ยอมรับนะว่า
ชลบุรีเนี่ย พี่นพใจเย็น ใจเย็นว่ารอเติบโตรอเติบโต
แล้วยิ่งได้เตี้ยขึ้นมาเนี่ยเตี้ยเป็นคนเก่ง แต่วันนี้ อย่างที่พี่อ๋อบอกอะ
คือทำอะ ไม่รู้ว่าจะออกวันไหน
แต่ว่าอะไรอะที่มันถูกต้องอะไรเงี้ย
การจะสร้างสโมสรใหม่ขึ้นมาเนี่ย
เท่าไหร่ บ้านเรามันไม่คิดเรื่องจะจะสร้างเด็ก
ไม่มันมี บ้านเรามันมีนะครับ licensing เออ คือ แต่ไม่ทำ อืม ก็เราไปไป
ผูกกับโรงเรียนซะบางทีให้มันจบให้มันมีอ่ามันมีเป็นแบบเป็นโครงไว้
มันต้องรอเวลานิดนึงหลายๆอย่างอะพี่ก็เคยทำมา
อย่างในพวกเนี้ยว่าเฮ้ยต้องรอเวลาปีแรกอาจจะไม่ดี
ปีสองไม่ดี ปีสามอะพร้อมที่จะลบใช่ไหม
เหมือนชลบุรีตอนเนี้ย ซึ่งชลบุรีกับเมืองทองมันก็ตีคู่กันมา
เรื่องการทำ academy แต่เมืองทองมันได้ดีตอนที่มันมีเด็กอัสสัมธนที่เกรดเอเยอะ
แต่ชลบุรีมันอยู่ด้วยกันมานานใช่ไหมมันก็รอเวลาเนี่ย
เพราะพวกนี้ดูบอลแล้วมันก็เหมือนว่าพวกนี้มันเป็นความ
นักฟุตบอลมันผูกพันกับสโมสร ใช่ไหม จะไม่เหมือนสโมสรที่แบบ อืม ครับ
ทุ่มทุ่มทุ่มทุ่มทุ่มให้ซื้ออยากประสบความสำเร็จซื้อซื้อ
แล้วมันก็ไม่ได้ ตอนนี้มันก็มีบุรีรัมย์อะก็โอเค แต่ว่าบุรีรัมย์เขาลงทุนที่ตัวต่างชาติเยอะมาก
เรานั่งคุยกันไม่มีถูกหรอก เพราะทุกทุกอย่าง แต่จริงๆที่บอก

การทำอะไร บริษัทไทยลีกในฐานะคนดูแลบางทีมันก็ต้องครอบคลุมเนี่ย
และที่สำคัญเลยนะโค้ชเมืองไทยเองต้องจับมือกันด้วย
ตอนนี้เรามีสมาคมนักฟุตบอลอาชีพ

แต่สมาคมผู้ฝึกสอนฟุตบอลอาชีพ บ้านเรามันไม่มี ไม่มี
แต่นะวันนี้นี่ถ้าพูดถึงเอาแค่ของตีสินทวีชัยเนี่ย

ที่เมืองกาญ ถึงบอกว่านี่แหละก็ใครจะ ตียังถูก เมือง ตียังถูก
มันเป็นตลกร้ายอะอย่างนี้ดีกว่า
พี่เบิ้ลจะปิดท้ายเรื่องนี้ไงกับฟุตบอลไทยที่ต้องอยู่กับมันให้ได้อะ
เรื่องโค้ช ก็เป็นมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ใช่ การเปลี่ยนโค้ชอะ
คิดว่ามันเป็น character ของไทยลีกไปก็แล้วกัน
เป็นเสน่ห์ให้ติดตามแต่ละสัปดาห์คือคุณจะไปอย่างที่บอกคุณจะไปเปลี่ยน
ประธานสโมสรเหรอ มันก็ไม่ได้อยู่แล้ว ใช่
ถามว่าถ้าประธานสโมสรเนี่ยเขาเลิกทำไปบางทีมอยู่ไม่ได้เลยนะ
ใช่มันก็ผมว่ามันก็ครึ่งทางแหละ เราก็ทำได้แค่เสียงสะท้อนไงไอ้ที่ไอ้
บางทีเขาอาจจะคิดได้บ้าง ว่าเฮ้ยมันไม่ควรนะอะไรเงี้ยอืม

ถูก แล้วก็เอาจริงๆไอ้ที่ประสบความสำเร็จในช่วงหลังเนี่ย มันก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะ อืม อื
ที่ประทงประธานสโมสรก็คือพูดกันตามตรงอะก็ หาตรงหาตัวผู้เล่นเข้ามาแล้วก็ทำงานร่วมกับโค้ชนั่นแหละ มันถึง ดีขึ้นครับ สำคัญ
สำคัญที่สุดก็แบบที่พี่อ๋อพูดนะถ้าสัญญามันครอบคลุม มันก็หนักเป็นเบา
หนักเป็นเบา ใช่ ไปแก้กันตรงนั้นดีกว่านะพี่นะ ใช่
เป็นเบา มันก็จะได้คิดกันเยอะหน่อยว่าเฮ้ยถ้าจะยกเลิกเนี่ย แต่คิดแต่ว่าสโมสรยกเลิกนะเขาเงินแค่นี้สำหรับเขาอะถูกไหม
แต่มันก็ยังดีไงมันก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย
มันก็สร้างความมั่นคงในชีวิตให้ โค้ชอะ เวลาคุณตกงาน สามเดือนคุณไปหางานใหม่สักสามเดือนเนี่ย ใช่ อย่างน้อย มันอย่างน้อยเออ
คือ โค้ชเนี่ย มันก็คือหนึ่งคนนะที่จ่ายภาษีให้กับให้กับประเทศนะ มัน มีกฎหมายแรงงานคุ้มครองอยู่นะ อืม อ่า ครับ
ถ้าคุณระบุในสัญญาขึ้นมาเนี่ยมันก็ช่วยให้เขาที่จะไปฟ้องกรมแรงงแรงงานอะไรได้